ดูเหตุการณ์ที่สี่แยกไฟแดงแถวจังหวัดระยองกันก่อนนะฮะในวันนี้นะฮะ ค่ะ
ต้องบอกว่าชีวิตคนเรามันโอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้
ภาพจากกล้องวงจรปิดเดี๋ยวท่านผู้ชมดูเหตุการณ์นี้ก็แล้วกันนะฮะ
นี่ฮะ จังหวะเนี่ยรถจอดรอหมดเลยนะจักรยานยนต์สองคันนี้มากันสามคน
ก็ขับมาตามปกติเพราะว่าเหมือนกับตรงนี้เขาสัญญาณไฟเขียวนะ
รถเก่งคันนี้นะฮะ ไม่รู้มายังไงนะครับทุกผู้ชมครับ
ตามข้อมูลเบื้องต้นบอกฝ่าสัญญาณไฟมา
ใช่ค่ะเพราะว่าเห็นภาพหลายคนสงสัยเรื่องสัญญาณไฟจราจร
ว่าเอ๊ะเป็นแยกวัดใจหรือสัญญาณไฟมันเป็นลักษณะไหนยังไงกันแน่
เขาบอกว่ามันมีสัญญาณไฟสี่แยกตรงนี้เนี่ย
แต่บางข้อมูลก็บอกมันชำรุดหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
แต่ว่ามันมีมีฝั่งที่เขาจอดอยู่นะแสดงว่ามันต้องไม่ชำรุดสิ
ฝั่งนู้นก็จอดฝั่งนู้นก็จอดเนี่ยจอดอยู่หน้าถนนกันหมดเลยอะ
แล้วพอจักรยานยนต์สองคันนั้นขี่มาถึงกลางแยกเนี่ยนะฮะ
มากันสามคน ถูกชนเข้าแบบโอ้โหเก๋งป้ายแดงสีขาวนี่ฮะ
สามคนนี้เสียชีวิตหมดเลยนะฮะ เสียชีวิตทั้งหมดเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
แยกทุ่งสะดาวตะบนมาพตาพุธอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับสพมับตะพุธบอกว่ารถเก๋งเนี่ยขับออกมาจากทางฝั่งนิคมอุตสาหกรรมมาพตะพุธ
จักรยานยนต์ขี่มาจากถนนอีกสายหนึ่ง ก็คือขวามือของกล้องวงจรปิด
แล้วจอดรอสัญญาณไฟแดงอยู่พอไฟเขียวจักรยานยนต์เขาก็ขี่ออกมาตามปกตินะ
แต่รถเก๋งเนี่ยขับมาด้วยความเร็ว แล้วผ่านสี่แยกแล้วพุ่งชนจักรยานยนต์กลางแยกอย่างจังเลย นะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ย ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็เจอคนขับรถเก่งคันนี้นะครับ
ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะฮะเป็นผู้ชายชื่อสลาวุธอายุยี่สิบเก้าปี นะ สองคัน
ก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีไปเรียบร้อย ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ค่ะ
เดี๋ยวจะนัดมาเจรจากับทางญาติของผู้เสียชีวิตทั้งสามศพต่อไป